มาฟันประเด็นดวงที่จะทำให้คุณเสียวสันหลัง
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์ค้ำได้ค้ำดีเป็นหนี้เพราะคนอื่น

จากนั้นมาพันพันพันกันต่อกับสองเชฟรูปหล่อ
ในเมนูไก่พันตะไคร้ by เชฟคริสเชฟกัน
เราจะเอาทางฝั่งหนังลงก่อน
อุ้ยอุ้ย ตายแล้ว

แม่ ห้ามพลาดนะคะ